แล้วปรากฏว่ามีน้องคนนึงเนี่ย
จมน้ำหายไป

แล้วก็เสียชีวิตแต่ประเด็นของข่าวนี้ก็คือว่า

เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยเหลือกันสี่คน

ตอนที่กำลังหาอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง

ขาดออกซิเจนแล้วก็มีอาการช็อก
ก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าล่าสุดนั้นอาการปลอดภัยนะครับ

คือตามข่าวเนี่ย
บอกว่าเวลามันก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วอะครับ

คือตอนแรกสุดเด็กชายอายุสิบสองครับ
เกิดช็อกหมดสตินะครับ

เจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยนะครับช็อกหมดสตินะครับ

อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมตัว

เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิประชาร่วมใจนะครับ

ว่ามีเด็ก สามถึงสี่ คนนั้นไปเล่นน้ำกันแล้ว
พอกระแสน้ำมันแรงเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งจมน้ำหายไป
เจ้าหน้าที่ก็ไปกันสี่นายครับสวมเสื้อชูชีพใช้สายเป็นเชือกนะครับ
สำหรับกั้นแล้วก็มีการมัดตัวทุกคนจนแน่นนะครับ
กระโดดลงไปงมหาที่บริเวณใต้สาราอเนกประสงค์นะครับ
ตอนนั้นกระแสน้ำก็ไหลแรงตลอดเวลา ยากลำบากในการค้นหาครับ
แล้วก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเกิดช็อกหมดสติกระทันหันนะครับ
ก็คาดว่าขาดออกซิเจนครับเนี่ยค่ะนะก็เลยนำมาสู่ภาพนี้คือการช่วยเหลือนะครับ
หลังจากนั้นรีบดึงขึ้นมาคุณผู้ชมฮะส่งโรงพยาบาล
และอย่างที่ผมรายงานไปล่าสุดนั้นอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
กระทั่งล่าสุดเช้าวันนี้ครับเหตุการณ์นี้คือเมื่อวานนะฮะเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พบร่างเด็กแล้วครับ
ลอยติดอยู่ใต้สะพานห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะ
ตำรวจและแพทย์ครับร่วมกันชนะสูตรนะครับ
ในส่วนของน้องอายุสิบสองขวบนะครับที่จมน้ำหายไปแล้วก็พบร่างเสียชีวิต
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะครับส่วนเจ้าหน้าที่นั้นก็อย่างที่บอกปลอดภัย
นะครับ ปลอดภัย งมหาเป็นชั่วโมงอะนะคะ แต่ว่าดูระบบเราให้เราได้เห็นระบบรักษาความปลอดภัย
ของกู้ภัยเหมือนกันนะคะที่จะไปงมหาใครก็ตามที่จมน้ำ
เขาก็ต้องรักษาความปลอดภัยของตัวเองอันนี้ก็เกิดเหตุระหว่างที่กำลังทำงานอยู่
ใช่ นะคะแต่ขอแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวของน้องนะคะ
ที่สุดท้ายเจอข่าวเศร้าอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้